ส่วนที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะโอ้โหเรื่องนี้ไม่รู้เกิดขึ้นได้ยังไงเหมือนกัน
พระลูกวัดรูปหนึ่งทนไม่ได้เพราะว่าถูกรองเจ้าอาวาสท้าตรวจฉี่
ด่าพ่อล่อแม่ทนไม่ไหวแล้วกระโดดฟาดก้านคอเลยค่ะ
พระรองเจ้าอาวาสนี่คือหงายหลังสลบเหมือดไปเลยนะคะเรื่องนี้เกิดขึ้นได้ยังไง
แล้วผลออกมาเป็นยังไงบ้างติดตามจากรายงานเลยค่ะ
กล้องวงจรปิดบันทึกนาทีพระสงฆ์รูปหนึ่งก่อเหตุกระโดดเตะก้านคอพระอีกรูป
ที่กำลังนั่งอยู่ใต้ต้นไม้และขึ้นไปกระทืบซ้ำจนอีกฝ่ายล้มหงายหลังหมดสติ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวันที่ สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมา
ภายในลานวัดเหล่าขวัญตำบลเหล่าขวัญอำเภอเหล่าขวัญจังหวัดกาญจนบุรี
หลังเกิดเหตุชาวบ้านต้องนำตัวพระรุ่งเรืองเทพเทียนอายุ สี่สิบ ปี
ก่อนที่ญาติจะพาเข้าแจ้งความที่สภ.เลาขวัญเนื่องจากมีบาดแผลบอบช้ำไปทั่วร่างกาย
พระรุ่งเรืองซึ่งเป็นรองเจ้าวาดวัดเหล่าขวัญเล่าให้ฟังว่า
ก่อนเกิดเหตุขณะที่ตนเองกำลังกวาดใบไม้อยู่ภายในวัด
ระหว่างนั้นพัฒนพัฒน์ได้เดินเข้ามาหาเรื่อง
โดยถามตนเองว่ามองหน้ามีปัญหาอะไร
ถ้ามีปัญหาก็ไปเจอกันหลังเมนได้

จึงเดินหนีและไม่ไปตามนัด
จากนั้นไม่นานพระธนพัฒน์ได้เดินไปหาเจ้าอาวาสที่กุฏิ
ก่อนที่จะตรงมาหาตนเองที่กำลังนั่งพักอยู่ใต้ต้นไม้
และกระโดดเตะก้านคอจนตัวเองหงายท้องหมดสติ
ทำความสะอาดเสร็จก็ไปนั่ง
นี่เขาก็ไปหาหลวงพ่อหลวงพ่อเจ้าวาด
พระครูเจ้านัตบท เขาบอกว่า พระเขาเรียกว่า พระเบิงนี่มีปัญหาผมบ่อยครับ
เขาก็ นั่นเลย ผมก็พูดเรื่องยาเสพติด
พอลูกลูกผู้ชายทำไม เอาฉี่คนอื่นไปตรวจ
เขาเอาฉี่คนอื่นไปตรวจแต่ไม่ฉี่ไม่ฉี่ตัวเอง

อืมก่อนหน้านั้นใช่ไหม ครับ

เขาก็โมโหเลย อืมขึ้นเลย
ส่วนทางด้านของพัฒนพัฒน์ผู้ก่อเหตุยอมรับว่า
ตนเองนั้นเป็นคนกระโดดเตะก้านคอพระรุ่งเรืองจริง

ตัวเองถูกพระรุ่งเรืองซึ่งเป็นรองเจ้าอาวาสวัด

รวมถึงกล่าวหาว่าตัวเองไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด

วันเกิดเหตุยอมรับว่าทนไม่ไหวจริงๆตะบะแตก

ถาผมมากี่ครั้งแล้วผมก็ลบลบเนี่ย

มึก ว่าไปตรวจชี้เลยอะไรเลยมันที่โยมว่าน่ะ เออบอกก็มาทีบอกมาเลยบอกมาเลย ท้าให้เราไปตรวจ

ออกมาเสร็จทีนี้ ไม่แน่

ทำนองด่าพ่อผมด้วย
ล่าสุดตำรวจสภ.เลาขวัญ

ในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นทำให้ได้รับบาดเจ็บ

ต้องรอทางสำนักพุทธศาสนาจังหวัดกาญจนบุรี
เรียกพระทั้งสองรูปมาสอบถามถึงสาเหตุข้อเท็จจริงอีกครั้ง
นฤบุญนิ่มข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน แต่อย่างไรก็เป็นพระอยู่นะ เออ เออจะก้านคออย่างนี้ไม่ได้นะ คือฟังแล้วเมื่อกี้แอบงงเหมือนกันนะว่า ทำไมมองหน้ามีอะไรเจอกันหลังเมนไหม เออนั่นน่ะ